ในช่วงเวลานี้จะพาไปดูรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวของพระราชยานนะครับ

พระราชยานเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศที่สำคัญ
ในการเชิญพระโกรธพระบรมศพนะครับ
พระโกรธพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรังคาร
ในพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องเป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี

พระยานมาศสามลำคาญเป็นพระราชยานที่ใช้เชิญพระโกรธพระบรมศพ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ขึ้นประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
เพื่อเชิญพระโกรธพระบรมศพรัชกาลที่หนึ่งเป็นครั้งแรก
มีพนักโดยรอบสามด้านและคานหามสามคาน
ในกรณีที่ไม่ใช้ราชรถปืนใหญ่ในการเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัดเวียนไปทางซ้ายสามรอบ
ก่อนเชิญพระโกรธพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนพระเมรุมาตรนั้น
จะใช้พระยานมาศสามลำคาญในการเชิญด้วย
ขณะที่พระที่นั่งราเชนทรยานที่สร้างในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งมีอายุกว่า สองร้อย ปีองค์นี้
ได้บูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เพื่อใช้สำหรับเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่
และในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า
เชิญพระโกรธพระบรมอัฐิจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ขึ้นประดิษฐานบนพระวิมานพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับพี่ก็คือการลอกขัดแต่งลวดลายให้คมชัด
ให้ดูสมบูรณ์เหมือนเหมือนอย่างงานแกะใหม่ๆนะคะ
ก็คือขั้นตอนที่ลอกนี่แหละขั้นตอนที่ขัดแต่งลวดลายให้สมบูรณ์นี่แหละ
จะช้ามาก ก็คืออาจจะประมาณเกือบสามเดือน
แต่เราเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะลงรักปิดทองลงกลับไปเหมือนเดิม
เพราะว่าจากการคัดลอกขัดแต่งเนี่ยเราเห็นเนื้อไม้ข้างในอย่างครุฑเนี่ย
ก็ยังสมบูรณ์อยู่เป็นเนื้อไม้ที่เนียนมาก
จะมีชำรุดก็ตรงปลายกระจังนิดหน่อยซึ่งไม่ไม่ถึงไม่กี่เปอร์เซ็นต์
โดยรวมทั้งหมดขององค์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสมบูรณ์อยู่
เช่นเดียวกันในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่
ได้จัดสร้างพระที่นั่งราเชนทรยาน้อยขึ้นมาใหม่
เพื่อสำหรับเชิญพระบรมราชสรีรังคารหรือเท่าพระบรมอัฐิ
เคียงคู่กับพระที่นั่งราเชนทรยาน
สำหรับเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
สำหรับพระที่นั่งราเชนทรยาน้อยที่จัดสร้างขึ้นมาใหม่นี้
ได้รวบรวมช่างศิลป์ไทยหลายแขนงจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
เริ่มจากช่างเขียนช่างไม้ประนีตช่างแกะสลักและช่างปิดทองประดับกระจก
สร้างสรรค์ขึ้นตามแบบที่ชุลีวันวงบุญ ช่างไม้ประณีตแห่งสำนักช่างสิบหมู่ได้ออกแบบ
เริ่มต้นของการออกแบบพระราเชนทยานน้อยนะคะ ได้จุดเริ่มต้นมาจากการที่เรามี พระที่นั่งราเชนทยาน
เป็นต้นแบบในการออกแบบครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรามันเป็นการจัดสร้าง พระราชินียาน้อย
ก็เลย ทั้งพระราชินทยานน้อยก็เลยจะใกล้เคียงกับพระที่นั่งราเชนทยาน
ก็เริ่มจากการที่เรามีโอกาสได้ได้ได้ได้บูรณะซ่อมแซมพระที่นั่งราเชนทรยาน
ก็เลยได้มีการศึกษาแล้วก็นำเอาแบบพวกโครงสร้างหรือว่ารูปแบบหรือว่า ลวดลาย
มาออกแบบพระราชินยานน้อย
ส่วนในเรื่องของความแตกต่างค่ะก็จะมีขนาดที่เล็กลง ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
ก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ส่วนลวดลายก็จะมีความใกล้เคียงกันมาก
แล้วก็ส่วนที่แตกต่างจากพระที่นั่งราชินยานก็คืออาจจะ
ในส่วนของ พระราชินยานน้อยจะมีลักษณะเป็นตัวองค์จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส
แล้วก็มี เรียก กระจังปฏิญาณที่มีการทะยานพุ่งแบบแบบตรง
ตรงนี้ก็คือความแตกต่างในในเรื่องลวดลายและก็รูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
พระที่นั่งราเชนทรยาน้อยได้ปรับแบบจากต้นแบบให้มีขนาดเล็กลง
เป็นพระราชยานทรงบุษบกจัตุรัสย่อมุมไม้สิบสอง วิจิตรประณีต
ด้วยไม้แกะสลักลงรักปิดทองประดับกระจกทั้งองค์และสง่างามสมพระเกียรติ
ด้วยหลังคาย่อเก็ตประดับเครื่องยอดห้าชั้น
ส่วนฐานบริเวณท้องไม้มีรูปครุฑยุดนาคสิบสองตน
เป็นเครื่องประกอบสำคัญที่แสดงถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
เพื่อถวายพระเกียรติยศอย่างสูงสุดตามโบราณราชประเพณี